ครูปรีชากับหมวดจรูนก็อยู่ในชั้นศาลอยู่ในกระบวนการศาลไปแล้ว
ความเคลื่อนไหวของครูปรีชาล่าสุดก็คือชวนให้ไปล่องแพที่กาญจนบุรี
เราก็อยากจะถามเรื่องนี้เหมือนกันว่าคืบหน้าไปยังไง แต่ครูปรีชาไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรไม่ยอมคุยอะไรกับสื่อไง ก็เลย ยังไม่ได้ยังไม่ถูกใจ ข้อความยังไม่ถูกใจ อืม ยังคัดเลือกแฟนคลับไม่ ได้เหรอครับ
แต่ท่านผอโรงเรียนที่ครูปรีชาสอนอยู่เนี่ยค่ะเขาให้ข้อมูลกับเราบอกว่าครูปรีชาเขาโดนย้ายแล้วนะคุณภาคภูมิ ใช่บอกว่าเนี่ยตอน อ้าว

ให้ไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษาเขตแปดกาญจนบุรี
คำสั่งนี้มีผลตั้งแต่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วด้วย

ท่านผอโรงเรียนเทพมงคลรังศรี
ท่านผอสมพงศ์เตชะรัตนวรกุลนะคะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้ อ่า
ก็เราพยายามโทรหาครูปรีชาค่ะ

แต่ครูก็บอกแค่ว่ายังไม่พร้อมให้ข้อมูลอะไร

ก็คือเราก็ย้อนกลับไปอย่างที่บอกค่ะว่า
ก่อนหน้านี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เขาเคยเอาคลิปเสียงที่คล้ายเสียงครูปรีชา
เหมือนกับคุยเรื่องของซื้อหวยใต้ดิน

เอาคลิปนี้ไปมอบให้กับกระทรวงศึกษาธิการ
ว่าให้ตั้งคณะกรรมการสอบวินัยครูปรีชาได้ไหม
สั่งให้ครูปรีชาหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวได้ไหม
ระหว่างที่มีการสอบเพื่อความเหมาะสม
เพราะว่าเห็นว่าเป็นพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะเนี่ยค่ะ

นอกจากจะได้มีการย้ายไปแล้วเนี่ยนะ
ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรง
แล้วก็เสนอเข้าสู่บอร์ดคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด

จะมีการพิจารณาหาข้อยุติว่าจะลงโทษยังไงนะ
คือเรื่องของการสอบวินัยมันมีความคืบหน้า
ครับตอนนั้นก็จะย้ายหรือไม่ย้ายหรือจะอะไรยังไงนะ
แต่ไม่รู้ว่าจะไปเกี่ยวข้องกับคลิปเสียงชุดล่าสุด

ว่ามีคนที่เสียงคล้ายครูปรีชา
เรียกตัวเองว่าอาจารย์แล้วคุยกับใครก็ไม่รู้
เกี่ยวกับเรื่องหวยเจอไม่เจออะไรยังไงเนี่ย
แต่มันมีอยู่ช่วงท่อนหนึ่งคุณเขียนมาสอน
คนคนนี้พูดลักษณะเหมือนกับว่า ไม่ไปสอนอะ

จากบ้านนะนะจะไม่ได้ไปโรงเรียนหรอกวันที่หนึ่งอะ

ฉันฉันฉันงุนงิดฉันก็เลยยกนอนอยู่บ้าน

ใช่ค่ะ แต่ประมาณว่าวันที่หนึ่งไม่ไปโรงเรียน

ใช่ค่ะเพราะก็จะไม่ได้เจอครูที่โรงเรียนละช่วงนี้

ค่ะก็รอไปร่องแพร่เอาถ้าอยากเจอ

ไปให้ได้นะครับเข้าไปโพสต์